กลับมาที่วงการบันเทิงบ้านเรากันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ที่ได้เตรียมการจัดงานมอบรางวัล
ให้กับบรรดาสื่อมวลชนทุกแขนง
รวมไปถึงดาราที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับด้วยค่ะ

โดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ภายใต้โครงการรวมใจสื่อมวลชนจงรักภักดี
ทำดีเพื่อในหลวงพระราชินีในปีมหามงคล
จัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้แก่สื่อมวลชนทุกประเภท
ที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับและบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม
โดยแบ่งเป็นสาขาต่างได้แก่
สาขาทีวีดิจิทัล สาขาทีวีดาวเทียม สาขาเคเบิลทีวี
สาขาสื่อเน็ตเวิร์กสาขาหนังสือพิมพ์
สาขานิตยสารวารสาร สาขานักแสดงศิลปิน ดารา นักร้อง
และสาขาบุคคลที่บำเพ็ญตนเพื่อสาธารณสุข
อีกทั้งยังเปิดโอกาสให้บุคคลทั่วไปร่วมโหวตรางวัล
ดาวเมขลาคนดีศรีสังคมประจำปีพุทธศักราช สองพัน
ให้แก่พระเอกและนางเอกชื่อดังของเมืองไทย
ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ทั้งหมด ยี่สิบ คนค่ะ
ขอบคุณสื่อสื่อทุกองค์กรนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนก็แล้วแต่ที่ให้ความสำคัญในการจัดงานครั้งนี้
เป้าหมายก็คือต้องการให้รวมใจกันในปีนี้นะฮะทั้งหมดทุกภาคส่วน
แต่จุดหนึ่งก็คือรวมใจสื่อมวลชนก่อน
จงรักภักดี ทำดีเพื่อในหลวง พระราชินีในปีมหามงคลครับ

โดยงานมอบรางวัลดาวไม่ขลาครั้งที่สองจะจัดขึ้นในวันพุธที่ สามสิบ มีนาคมนี้
หอประชุมใหญ่กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ